คุณผู้ชมมาต่อกันที่สาวคนนี้กันบ้างดีกว่า
หลายคนคิดถึงผลงานการแสดงของเธอนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องรอเกอร์กันไปก่อนนะคะ
เพราะว่าเธอบอกว่ากำลังสนุกอยู่กับงาน
ที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือสังคมอยู่นะคะ
แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นติสแตก
ไม่รับงานในวงการบันเทิงอีกต่อไป
เพียงแต่ตอนนี้ยังไม่มีบทบาทที่ถูกใจเท่านั้นเอง
ซึ่งส่วนตัวก็รู้สึกผิดกับแฟนคลับอยู่เหมือนกันนะ
ที่ตั้งตารอชมผลงานของเธอค่ะ
งานละครคือก็คงต้องรอให้เจอบทที่เหมาะสมกับตัวเองก่อนนะคะ
เอาจริงว่าก็เล่นมาทุกแนวแล้วอะ
มันอาจจะมีแนวไหนก็ไม่รู้แหละ
ที่มันเออมันถูกที่ถูกเวลาก็เล่นค่ะ

แต่ว่ามันก็ต้องเป็นเรื่องของความเหมาะสมด้วยจริง
อายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วด้วยไง
การที่จะหาบทที่มันเหมาะมันก็ค่อนข้างที่จะยากค่ะ
ถ้าเราไม่มีผลงานเราก็ต้องหายไปแล้วคนก็ต้องลืม

แต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตรงนั้นนะคะ
เราไม่ต้องหลีกทางหรอกค่ะคนใหม่เขาก็จะขึ้นมาอยู่แล้ว
อย่าใช้คำว่าเราหลีกทางค่ะ
รู้สึกผิดต่อแฟนมากกว่าที่แบบว่าทุกคนก็รอ
ทุกคนก็อยากจะเห็นผลงานเพราะว่าหลายคนก็พูดว่าไปดูของเก่าจนมันจะยืดอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็ต้องขอโทษจริงว่าชีวิตมันก็เป็นแบบนี้เนาะ
มันไม่ได้มีอะไรที่จะได้ดั่งใจไปสักทุกอย่างค่ะ
คุณเชอรี่ก็ไม่ได้ขึ้นเวทีกับเขาแบบนางเอกมีแต่หน้าใหม่ทั้งนั้นเลย
หลายคนก็เลยมองหาว่าพี่เชอรี่หายไปไหน
ชีก็บอกนะว่าชีก็ไม่ได้หลีกทางให้แต่ว่าคลื่นลูกใหม่มันก็ขึ้นมาเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะ
ส่วนตอนนี้เธอกำลังสนุกสนานอยู่กับการช่วยเหลือสังคมอยู่
ก็จะเห็นเธอตามงานอีเวนท์ที่เกี่ยวกับงานสังคมซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ยังไงก็รอติดตามผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีเธอออกอีเวนต์ไหน

แบบนี้ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ